มาดูอีกคลิปนึงอันนี้เกิดขึ้นที่จังหวัดกาลสินเป็นพฤติกรรมที่ไม่ควรเอาอย่างแล้วก็อาจจะถือว่าผิดกฎหมายด้วย
คนขับรถบรรทุกขับรถขวางเส้นทางคือ กันไว้หมดเลยอะไม่ให้ใครแซงเลยอะไม่ให้แซงซ้ายหรือแซงขวาเลยอะ
ไม่รู้เหมือนกันว่าทำเพื่ออะไรจะคลองถนนคนเดียวหรือยังไงก็ตามเนี่ยนะคะ
ถนน เออ นี่แหละ ก็เลยถูกนำมาแชร์กันนะคะ คลิปนี้ เป็นคลิปวิดีโอที่ถูกบันทึกไว้จากผู้ใช้รถท่านหนึ่ง แล้วก็ส่งมาให้กับผู้สื่อข่าวเลยบอกว่า
ไม่รู้คนขับรถบรรทุกคันนี้ไปทะเลาะกับใครมาแต่คุณไม่ควรขับรถปิดถนนแบบนี้สิคนอื่นเขาเดือดร้อน
เข้าตัวเมืองกาฬสินธุ์จะเป็นสี่ช่องจราจรแบ่งข้างละสองจราจรสวนกันเนี่ยแต่รถบรรทุกพ่วงขับสายไปสายมาขวางกลางถนนทำให้รถคันอื่นๆเขาไม่กล้าแซงเนี่ยดูพอเขาจะ ไปทางซ้ายคุณก็มาซ้ายพอเขาจะ ไปขวาคุณก็มาขวาเนี่ยนะทางผู้ที่ถ่ายคลิปก็เลยอยากฝากถึงคนขับขี่รถบรรอืม ใช่ ทุกคันนี้บอกว่าควรมีน้ำใจให้กับเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ

แบบนี้มันเสี่ยงเหลือเกินค่ะที่จะเกิดอุบัติเหตุ
จะทำคนอื่นเขาเดือดร้อนกันไปด้วยนะคะ